คุณทักษิณจะไปยังไงต่อฮะหลังจากนี้กลับมาแล้ววันนี้
เรือนจำพิเศษกรุงเทพไปแล้ว ก็คือหมายถึงว่าหลักเกณฑ์ของราชทัณฑ์เนี่ย ครับ
ที่เพิ่งไปแก้ไขใหม่ ภายหลังเกิดกรณีของบุญทรงเนี่ย
ก็คือบุญทรงเขาถูกคำพิพากษา สี่สิบแปด ปี แล้วก็ได้รับอภัยโทษ
ที่เป็นพระราชกฤษฎีกาตามลำดับเนื่องจากว่าพอโทษมาก
เวลาลดก็ลดทีละมากๆนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเนี่ย
ซึ่งก็ต้องลดไปทีละหนึ่งในสาม ปกติแล้วถ้าเป็นคดีปกติ ครับ
ลดทีละครึ่งเลยนะผ่าครึ่งแต่ว่าคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย
แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาเนี่ยจะกักไปหนึ่งชั้น
ก็คือแทนที่ได้ครึ่งก็หนึ่งในสามเนี่ย
ก็ลดจนกระทั่งว่าเขาใกล้จะได้รับการพักโทษ
ทีนี้พอคนไปร้องเข้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า
ท้ายท้ายที่สุดนั้นกรณีของนายกทักษิณเนี่ย
มันมีสองสองช่องทางคือกรณีโทษสูงเนี่ย
ครับ คนที่สวยที่สุดคือคุณวัฒนาเมืองสุขนะ นะครับ
วัฒนาเมืองสุขนี่ต้องติดคุกแปดปีก่อน
จึงจะเริ่มต้น จะเป็นลำอีกรับอีกคดี
นะครับก็คือหมายความว่าจึงจะเริ่มพิจารณา ในการที่จะอภัยโทษได้ อ๋อ
อภัยโทษที่เป็นพระราชกฤษฎีกา
จะเริ่มหักได้เนี่ย ลดได้เนี่ยต้องติดแปดปีก่อน

ช่องทางที่สองก็คือต้องรับโทษมาแล้วหนึ่งใน
สาม กรณีของนายกทักษิณคดีสองคดีแรกนับพร้อมเนี่ยสามปีกับสองปี
วันนี้คุณทักษิณโดนทั้งหมดเนี่ยรวมแปดปี นะครับแล้วก็คดีห้าปีมามานับต่อ
เดี๋ยวถ้ามีกราฟิกเอาขึ้นให้หน่อยนะฮะ ก็คือหมายความว่า
ความจริงโทษท่านสิบปีแต่เนื่องจากว่าคดีสามปีกับสองปี
อันนี้คุณทักษิณวันนี้ศาลศาลท่านอ่านให้ฟัง นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นการ
นับพร้อม ก็คือว่าโทษสามปีกับสองปีก็สตาร์ทนับไปพร้อมๆกัน
แน่นอนที่สุดก็สามปี คือไอ้สามปีแรกเนี่ยระหว่างสองปีแรกเนี่ย
คุณติดติดคุกในในส่วนของของสองคดีเลย สองคดีนับพร้อมกันก็คือ
ก็ยึดสามปีเป็นหลักนะครับสองปีก็คร่อมไป แล้วก็อีกห้าปีก็
มาบวกนับต่อกันก็ จะเป็นแปด ปี ถูกต้องคือ หมายความว่าในกรณีนี้เนี่ย
นายกทักษิณต้องรับโทษครบหนึ่งปีก่อน หนึ่งปีก็คือหนึ่งในสามก็ของ
ปีแรก แล้วถึงจะได้สิทธิ์พระราชทานอภัยโทษทั่วไป ถูกต้อง ทั่วไป
คือหมายความว่าณขณะนี้สมมุติว่ามีพระราชกฤษฎีกา
ยโทษ ท่านยังไม่ได้รับนะ จนกระทั่งว่าเวลาผ่านไปหนึ่งปี ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้พอพอ เวลาอภัยเนี่ยอภัยเฉพาะ คดีที่
รับโทษอยู่เท่านั้นนะ ไอ้ส่วนของห้าปีเนี่ยมันยังไม่ได้ ซึ่ง
มันจะแตกต่างไปจากการนับรวม นับรวมเช่นว่าโทษทั้งหมด
รวมกันสิบปี ก็หรือว่ารวมกันแปดปี ก็จะลดโทษตาม ครับ
ตามก้อนตามจำนวนแต่ในกรณีนี้ก็รับโทษในสองคดีแรกซึ่ง
พร้อมไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าได้ลดโทษเนี่ยก็ต้องให้จบสามปีของของ
คดีชุดล็อตแรกก่อน แล้วก็ค่อยมามาว่ากันใหม่ในห้าปีหลัง ถูกต้อง
ผมเข้าใจว่าในกรณีนี้เนื่องจากว่าท่านได้ได้ชั้น ของนักโทษพอเข้าไปถึงทันทีเนี่ย จะเป็นนักโทษชั้นกลางก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ปฏิบัติตามระเบียบราชทัณฑ์ก็จะ จากชั้นกลางกลายเป็นนักโทษชั้นดี นะครับแล้วก็เวลาเนี่ยนะครับมีหลักสูตรนู่นนี่นั่น ก็จะกลายเป็นนักโทษชั้นดีมาก แอืมครับ อืม ละหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม นะครับก็ก็เรียงไป แล้วก็วันลดโทษลดโทษก็เป็นการหัก
มีมีหักวันเฉพาะแล้วก็มีการอภัยโทษก็จะมีการ ลดโทษตามตามชั้นของในแต่ละในในแต่ละโทษ
ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าคุณทักษิณน่าจะติดจริงสักกี่ปี
ผมว่านี่นะครับดูทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยน่าจะ สองถึงสาม ปี
ปี แต่ถ้า ขอพระราชทานโทษเป็นการส่วนตัวอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องถ้าวันหนึ่งท่าน ติดคุกไประยะหนึ่ง นะครับ
แล้วก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษไป แล้วแล้วก็พระราชทานอภัยโทษลงมา

ซึ่งอาจารย์วิศนุบอกว่าก็ความจริงก็ยื่นได้เลยนั่นแหละ
ยื่นได้เลยแต่ว่า คดีที่เกี่ยวข้องกับความผิดหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย จากนั้นอีกสองปีคุณจะยื่นไม่ได้แล้วนะ
ผมไม่เคยเห็นว่าใครจะได้รับนะ

ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตอนพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ

คุณปริญญาหรือว่ารองนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ย

คือหมายความว่ายื่นถวายฎีกาได้
แต่ว่าไม่ไม่มีดีการลงมา
มันไม่เคยมีที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตทั้งปวง